แต่ผมพาไปดูที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดชัยนาธ
ที่นั่นเขาก็มีงานบุญงานกุศลต้อนรับปีใหม่
เฮ้ย อยากได้ไหม

เป็นข้าวหลามเสริมสิริมงคล
ข้าวหลามที่ได้ไปแล้วจะเป็นมงคลกับชีวิตต้อนรับปีใหม่

มีอยู่ที่ชัยนาธ

นี่เลยวัดหัวเด่นป้ายเด่นเป็นสง่า
เริ่มเทิมเลยนะครับอยู่ที่
ตำบลบางขุดอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาธ
เขามีประเพณีที่จะบอกว่าแปลกก็แปลกก็ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ
เป็นประเพณีพิธีเผาข้าวหลามสามัคคี
เหมือนทำบุญพระป่าสามัคคีไหมคะ

เขาเผากัน ห้าพัน กระบอก

กระบอกครับแล้วคิดดูแล้วกัน ห้าพัน กระบอก
ใช้ข้าวเหนียวกว่าห้าร้อยกิโลกรัมไปเลย
นี่เขาจัดมาถึงแปดครั้งติดต่อกันแล้วนะ

นี่ครับคุณผู้ชมครับพระครูโกวิทชัยกิจนะครับ
เจ้าคณะตำบลบางขุดเจ้าอาวาสวัดหัวเด่น
ก็เปิดเผยว่าการเผาข้าวหลามสามัคคีนั้นถือว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะ
นะคุณโยมนะเพื่อให้ชาวบ้านแล้วก็ให้คนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจกันเข้าวัดเข้าวา
จะได้ไม่ต้องไปสังสรรค์หรือว่ามั่วสุมอบายมุกจนก่อให้เกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่

และยังเป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนสร้างทานบารมีด้วยเพราะว่าไอ้ข้าวหลามตั้ง ห้าพัน กระบอกที่เขาเผาอยู่เนี่ยเห็นไหมค่ะ
เขาเผาเสร็จแล้วเขาก็จะไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านวัดหัวเด่นนั่นเอง

ทานได้ครับเออคือทานแล้วเขาเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลต้อนรับวันปีใหม่
เป็นข้าวหลามมงคลรับปีใหม่นั่นเอง

แล้วนี่นะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีพิธีเผาข้าวหลามสามัคคีเนี่ยนะครับเป็นการเผาทุกข์เผาโศกเผาโรคเผาภัย

คุณมาสับพะข้อสับพะโศกอีกแล้วนะ

วันสวดมนต์ข้ามคืนคุณสวดไม่จบบทเหรอคะ
น่าจะให้คุณชนะไปอัญเชิญคุณพระศรีรัตนไตร
วยพรให้กับคุณผู้ชมเลย

ความทุกข์เผาความโศก

แล้วปีใหม่นี้ก็จะได้มีแต่สิ่งดีนั่นเองครับ